ทึกนะฮะหนุ่มกู้ภัยร้อยเอ็ดเนี่ย
ก็กลางดึกกลางดื่นก็อยู่เวรกันนะ

ใช้เตาแก๊สนี่แหละครับในการต้ม
แล้วคุณผู้ชมดูนะมันเกิดอะไรขึ้นกลางวงต้มมาม่านะครับ
โอ้โหยังพอหัวเราะกันได้เพราะไม่มีใครเจ็บนะคุณนะ
คุณแต่เพิ่งต่อไข่ไฟพลึบมาไข่สุกเลยป่ะ

เพราะไฟมันพลึบออกมาตรงระหว่างขาเลยเนี่ย

แล้วคนคนที่ใส่กางเกงขาสั้นที่นั่งขวามืออันนี้ดูหนักสุดเลยนะผู้ชาย
แล้วไฟมันเกือบขึ้นถึงหน้านะคุณ
อันนี้ต้องเอาคลิปนี้มาเตือนไปดูทาหรณ์กันนะครับ
คือหนุ่มกู้ภัยนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในวงนี้นะฮะ

บางคนหิวบอกพี่ผมต้มมะม่ากินได้ไหม
คนอื่นบอกเอ้ยเอาเลยเองตามสบายเลยนะฮะ
จังหวะที่ผู้ชายคนนี้เสื้อสีฟ้ากำลังลุกขึ้นมาพอดีเลย

เล่นเอาวงมาม่ากระเจิงแตกฮือไปคนละทาง

ดีไฟมันไม่ติดเสื้อผ้าแล้วลุกพลึบแบบนี้นะครับ

ขณะที่พี่น้องหน่วยกู้ภัยศิลานครที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับ
อย่างที่บอกเข้าเวรแล้วก็ทีนี้ก็อาจจะหิวแหละครับ
ก็ต้องเติมอะไรนะกองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหม
ก็ต้องกินข้าวกินปลาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ
แล้วก็มี เตาแก๊สเล็กวางอยู่ตรงนี้
ปรากฏว่าสงสัยนะคุณเขาตั้งข้อสงสัยว่า
ว่าก๊าซมันน่าจะรั่ว มันน่าจะรั่วนะฮะ
จังหวะหนึ่งไฟมันก็เลยลุกพลึบขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับ
กู้ภัยเองก็เลยโพสต์คลิปนี้จากวงจรปิด
เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนสติ
ให้ทุกคนหมั่นตรวจเช็คอุปกรณ์หุงต้มให้ดีก่อนนำมาใช้นะครับ
โดยเฉพาะอุปกรณ์อย่างเตาแก๊สเล็ก
ที่แม้ว่าจะพกพาไปไหนได้สะดวกสบาย
แต่ก็อาจจะแฝงไว้ด้วยอันตรายที่ไม่คาดคิดและอาจจะไม่โชคดี
เหมือนกับกลุ่มพี่น้องกู้ภัยเหล่านี้

จะเกิดแบบทั้งบาดเจ็บและอาจจะเสียชีวิตได้นะครับอันตรายนะ